ใช่ค่ะถือว่าสลดด้วยและเป็นคดีอุกอาจด้วย
เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา

สำหรับการตามหาสำหรับการทำคดีของตำรวจนะคะ
ก็คือคดีที่มีคนร้ายเข้าไปยิงครูสอนหน้าตสิน
ยิงพ่อแม่แล้วก็ลูก
อายุยี่สิบปีเป็นลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัส

ตำรวจใช้เวลาเกือบสองเดือนนะคะในการติดตามตัว
สามารถจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดสตูน
ทีมข่าวของเราติดตามไปแล้วก็ได้ภาพช่วงนี้มา
ช่วงที่บุกเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัวได้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมพลสุวรรณวงศ์ผู้กำกับการหกกองบังคับการปราบปราม
นำหมายจับของศาลภูเก็ตพร้อมด้วยกำลังตำรวจกองปราบปรามและทหารกว่า ห้าสิบ นายค่ะ
ปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูน
แล้วก็บุกเข้าไปข้างในค่ะไปจับกลุ่มตัวนายพันปกรณ์สุวรรณฤทธิ์อายุสามสิบหกปีคนนี้
คนที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะคะแขนสีแดงเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญคดียิงนายสมชายเคียงจันทร์อายุสี่สิบสองปี
เป็นครูสอนนาตสินในภูเก็ตพร้อมกับภรรยาและลูกชายอายุสี่สิบปี
บาดเจ็บสาหัสนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตเก้าเมษายน
หลบหนีมาอาศัยอยู่ที่บ้านญาติในพื้นที่จังหวัดสตูนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นผู้ต้องหาพอนำตัวออกมาก็ให้การเบื้องต้น
บอกสาเหตุที่ยิงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสุนัขเห่าส่งเสียงดัง
เพราะก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุเนี่ยนะคะ

บอกว่ามีปัญหากันเรื่องของสุนัขที่ครูสอนนาตสินเลี้ยง
แล้วเขาส่งเสียงดังแล้วทำให้เขารำคาญหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุทิ้งไปแล้วระหว่างที่หลบหนีที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ส่วนตัวเรื่องอะไรเรื่องอะไรส่วนตัวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องหมาเห่าแบบที่เขาออกมาในข่าว ครับไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วผมกับเขาก็ไม่เคยคุยกันด้วย เขาให้เขาบอกว่าคุยกันใช่ไหม อ่านั่นแหละค่ะแล้ว อืม
ไม่เคยคุยกันเลยคำเดียวก็ไม่เคยคุย แล้วแล้วพี่ไปยิงเขาทำไมอะคะถ้าไม่คุยกัน เรื่องส่วนตัว แล้วทำไม เรื่องหมาไม่มีใครยิงหรอกพี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นนั่นหลายหลายปีแล้วหมามันก็เห่าทุกวันแบบนั้นมันธรรมดา นั่นแหละน้องก็ต้องบอกเขา

นี่เขาก็บอกก่อนเบื้องต้นยังไม่ได้เข้าสู่การชั้นสอบสวนอย่างจริงจังนะ
เขาพูดกับนักข่าวต่อหน้านักข่าวเขาบอกเป็นเรื่องส่วนตัว

ไม่ใช่บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็ย้ำอยู่แบบนี้ส่วนตัวส่วนตัว
พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์สุวรรณวงศ์ผู้กำกับการหกกองบังคับการปราบปราม

คนร้ายค่อนข้างเลือดเย็นเพราะไปยิงพันรยาก่อน
จากนั้นครูหน้าตสินซึ่งเป็นสามีวิ่งเข้ามาห้ามยกมือไหว้ด้วยนะ
แต่ผู้ต้องหายิ้มก่อนยิ้มอ่อนใส่ก่อน
จากนั้นเอากระสุนใส่เข้าไปในปืนแล้วยิงสวนกลับไปทันที

ใช่แล้วก็หันไปยิงลูกชายอีกทีหนึ่ง

ส่วนสาเหตุนี่แหละบอกต้องสอบสวนอีกครั้งค่ะ
เอาล่ะ อีกหนึ่งคนที่น่าจะต้องโดนคดี
ก็คือญาติของนายพันปกรณ์นี่แหละ